มาดูเรื่องเศร้าที่จังหวัดบุรีรำหน่อยนะคะ
หลวงตาวัยแปดสิบสี่ปี
ท่านมีหมาเป็นหมาคู่ใจแล้วท่านเนี่ยรักมากชื่อว่าเจ้าจอร์จ
ท่านไปเห็นว่าเจ้าจอร์ดกำลังจะโดนรถชน
สิ่งที่ท่านทำคือเอาตัวเองไปบังไม่ให้เจ้าจอร์ดโดนรถชน
ปรากฏว่ารถที่ขับมาชนทั้งพระทั้งหมาเลยนะคะ
หมาเนี่ยบาดเจ็บส่วนพระหลวงตาท่านมรณภาพค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ

ใช่เนี่ยค่ะกู้ภัยก็เข้าเก็บศพหลวงตาน้อยนะคะ
หรือพระคำตันอัครธรรมโมอายุแปดสิบสี่ปี
เป็นพระลูกวัดโนนสำรานตำบลห้วยหินนะคะ
ท่านนอนมรณภาพอยู่กลางถนนสายหนองหงหนองกี่
ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำค่ะ
สภาพเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะ
สภาพคือท่านเนี่ยร่างท่านเล็กถูกไหมค
พอโดนแรงกระแทกจากรถยนต์เนี่ยร่างแหลกเลยค่ะ
แขนขาหักหลายท่อนนะคะ
ห่างไปกลางทุ่งนาประมาณยี่สิบเมตร
พบเจ้าจอร์ดหมาสีดำตัวผู้อายุสามปีนอนอยู่ด้วย
สภาพขาขวาของมันหักแล้วก็มีบาดแผลทั่วตัวแบบนี้
นี่ค่ะเจ้าจอร์ดหมาสีดำตัวนี้นะคะ
ห่างศพหลวงตาน้อยไปสักประมาณยี่สิบเมตร
มีรถกระบะสีบรอนค่ะจอดอยู่สภาพด้านหน้าเนี่ยพังเสียหาย
คุณสมบัติพลสงครามอายุห้าสิบปีเป็นคนขับเล่าบอกว่า
ช่วงเช้ามืดขับรถมากับภรรยาจะไปขายของตามตลาดนัดปกติเลยนะเขาทำแบบนี้ พอมาถึงจุดเหตุเห็นหลวงตาเนี่ยนั่งอยู่กลางถนนคือพยายามเบรกแล้วแต่มันเบรกไม่ทันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่กระชั้นชิดมากครับ
สุดท้ายแล้วรถของตัวเองไปชนเข้ากับร่างหลวงตา
จนกระทั่งหลวงตาท่านมรณภาพนะคะ
ถ้ายืนอาจจะเห็น
ครับว่าปกติที่นี่แก มองไม่มองมองไม่เห็นแกบอก ไม่เห็น
แกเดินหรือว่าแกนั่งแกนั่ง

นั่งเอาผ้าคลุมหัว

ไม่ข้างทางเลยอยู่กลางเลยเดียว

พระครูประหลัดวรเมธาวัฒน์เจ้าอาวาสวัดโนนสำราญนะคะเล่า
บอกว่าคือหลวงตาน้อยเนี่ยรักเจ้าจอร์ดมาก
เลี้ยงมาตั้งแต่เจ้าจอร์ดยังตัวเล็ก
วันเกิดเหตุคาดว่าหลวงตาน้อยน่าจะออกตามหาเจ้าจอร์ด
แล้วก็ไปเห็นว่าเจ้าจอร์ดมันนอนอยู่กลางถนน
แล้วก็รถกำลังแล่นผ่านมาพอดีกำลังจะทับ
หลวงตาน้อยแกก็เลยเป็นห่วงวิ่งเข้าไปหาเจ้าจอร์ด
แล้วใช้ตัวเองบังหมาแสนรัก
จนกระทั่งกลายเป็นว่าตัวท่านเองนั่นแหละ
ถูกรถชนจนมรณภาพนะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันจัดงานศพให้กับหลวงตาน้อยที่สารวัฒน์
ขณะที่เจ้าจอร์ดที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้
เจ้าอาวาสก็นำตัวไปส่งให้สัตวแพทย์รักษาแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าจะเลี้ยงดูมันแทนหลวงตาน้อยต่อไป
ผมว่ามันคงเศร้าอะดูจากสายตามาแล้วเนี่ย